ผู้ชายในฝันวันนี้พบกับศิลปินหนุ่มเสียงดี ดีกรีแชมป์ร้องเพลงระดับประเทศ นนทนนท์
แอบกระซิบก่อนเลยว่าที่สาวๆเมาส์กันว่านนท์น่ะหล่อขึ้น บอกได้เลยว่าเรื่องจริง
ยิ่งโตยิ่งหล่อน่ารักน่า love สุดๆ วันนี้สองแม่บ้านจะล้วงลึกเรื่องอะไรกันบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นรักกันได้ไหมเธอ เปลี่ยนให้ฉันเป็นแฟนเธอได้หรือเปล่าไม่อยากเดินเงาเงา มีเธอแล้วมัน

กว่าเพื่อนโอเคไหม เธอยินดีเมื่อไหร
แค่ส่งสัญญาณมาก็พอ
เธอโอเคเมื่อไหรมองตานิดหนึ่ง

โอเคค่ะ ขอต้อนรับผู้ชายในฝันของเราในวันนี้นะคะ
น้องนนทนนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
บอกได้เลยนะว่าผู้ชายคนนี้นะคะไม่มีใครไม่รู้จัก
ปีที่หนึ่งถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่แบบยังเด็กอะ
ไปไหนมาไหนเริ่มมีคนรู้จักแบบชีวิตเปลี่ยนไปไหม?
นี่มันกี่ปีมาละสามแล้วเนอะ ประมาณสามครับประมาณสาม
นี่เมื่อกี้เขามารายการเนี่ยเขาใส่ชุดนักเรียนนะ
ตกใจเหมือนกัน ว่า เออ อะไรยังไง มหกแล้วตอนไปประกวด เออม หกครับมหก
ตอนประกวดนั้นม สี่ ตอนนั้น สิบหก ครับ ภูเก็ตครับได้ อายุเท่าไหร่คะ สิบหก อุ้ยตาย อ๋อ
มาจากภูเก็ตเลย เพื่อมาประกวด ใช่ครับ ใช่
แล้วพอประกวดเสร็จแล้วเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็ก
ชีวิตเปลี่ยนเลยไหม เอ่อเปลี่ยนไหมเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ
เปลี่ยนตั้งแต่ความเป็นอยู่เราต้องมาเราได้มีโอกาสทำงานนะครับ
แล้วก็ย้ายหมดเลยครับทุกอย่างใหม่หมด ใช่ครับ มาอยู่กรุงเทพเลย
เหรอคะแล้วตอนนั้นตอนที่จะมาประกวดคุณพ่อคุณแม่แบบมีห้ามไหม
คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยห้ามเลยครับเรื่องเรื่องประกวดนะครับ
ถ้าไม่ใช่เรื่องที่เดือดร้อนเลยครับกีฬา เขาสนับสนุนเต็มที่
เขาก็สนับสนุนเต็มที่ โอ้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะ
เทมาตลอดเวลาแล้วล่าสุด เฮ้ย สาธุครับผม
ได้เล่นภาพยนตร์ลูกทุ่งซิกเนเจอร์ ใช่ครับ
เป็นใครอะไรยังไงคะ ทำไมถึงได้เล่นยังไงคะ
คือพี่ปัญญาปิ่นแก้วครับเป็นคนแบบว่าเขาเขียนบทแล้วก็เหมือนเขียนบท
เฮ้ยทำไมดีอย่างเงี้ย เนอะทำไมไม่เห็นมีใครเขียนบท
อยู่นั่นแหละเห็นเป็นเธอ
หลังจากที่ได้แจ้งเกิดในวงการบันเทิงเรียบร้อยแล้วนะ
ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนไปอย่างเดียวเพราะว่าตอนนี้ทั้งร้องเพลงแล้วก็เล่นหนังด้วย
สิ่งที่เปลี่ยนนั่นคือหน้าตา
หน้าตาเปลี่ยนไปมากหล่อขึ้นมาก
อย่ามาพูดนะเดชน์ไม่ได้เอาใหม่
นี่แฟนคลับเธอ เขามองว่าหยุดเลยฮะฝั่งนั้นหยุดไปเลยนะครับผมฝั่งนั้นหยุดไปเลย เออ
ไม่แต่คือตอนนี้เนี่ยหน้าตาเราเปลี่ยนไป รู้สึกว่าโตขึ้นหล่อ ขึ้น เดิน แบบ
ไปเดินแบบอะ หล่อเลยอะ
นี่ไปเดินแบบที่ไหนคะเนี่ยเมื่อกี้ เอ่อของเอ่อ

จะมีโอกาสได้ไปเดินแบบว่าที่ต่างประเทศด้วย

ขอถอดแว่นนิดนึงได้ไหมอะอยากเห็นหน้าเต็มอะ
เขาบอกถอดแว่นแล้วเหมือนพี่โออนุชิต เออลองนิดนึงนิดนึง
แต่มันไม่ได้แบบ เฮ้ยคุกิมิยะ
ขาย ไหนไหนไหนไหนเอ้ย
จะบอกว่าถอดแว่นแล้วเห็นตาชัดขึ้น มองเห็นไหม?
เห็นครับตาสั้นนะไม่ได้บอดนะไม่ได้บอดนะไม่ได้บอดนะ
เห็นครับเห็นครับ เออสายตา

ปกติเลยครับไม่ต้องเป็นงานที่สบายมาก

อย่างธีมที่เดินล่าสุดเป็นธีมแบบว่า

ก็นิ่งๆแหละครับ อ๋อ

ความแบบแข็งแรงนิดนึง

อันนี้เราอยู่ในรายการแม่บ้านประจันบานนะครับ

พูดถึงเซี่ยงไฮที่กำลังจะไปเดินเนี่ยนะคะตื่นเต้นไหม

เหมือนเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เราได้ทำ
ซึ่งซึ่งเป็นอาชีพที่สนุกมากครับ

พอดีแบบคุยกันแล้วมันมองลอดผ่านแว่น

ไม่ใช่ ไม่ได้

อ๋อไม่เย็นขนาดนั้นเหรออ๋อโอเคโอเคนึกว่า

เพราะเราต้องไปเดินแบบที่เซี่ยงไฮอะ ตอนเออ
ในส่วนของตรงนี้คือไม่ได้คิดว่ามีครับ
แต่ว่าก็เข้าใจว่าในโลกทุกวันนี้มันกลมขึ้น
จนเมื่อปีที่แล้วได้ไปร้องที่ปักกิ่งครับ
แล้วก็มีแฟนคลับชาวจีนที่เขาเคยดูเราผ่านซีรีส์อะไรเงี้ยครับ

ซึ่งเขาก็จำเราได้แล้วเขาก็ไปส่งเราเขียนการ์ดไปให้ เหรอ

แฟนคลับจีนกับแฟนคลับไทยแตกต่างกันไหม แตกต่างกันไหม

เขาจะรู้สึกไงเขาจะแสดงออกมา

อะไรเงี้ย อ่าเนียนเอาเนียนเนียนอย่างงี้ไงแบบถ่ายรูปก่อน
แต่ส่วนมากจะสูงวัยไหมหรือว่ายังไง
ดูทีวีไว้นะครับพี่ไอซ์ให้กอดผมนะ

ที่แบบว่ามีก้นนิดหน่อยขอจับหน่อยได้ป่ะ

แต่ได้ข่าวมาว่าสเปคของนนท์เนี่ยนะคือ

ตรงนี้ คือ คือสเปคของเราเลยเหรอ

เป็นเหมือนฐานของผู้หญิงในอุดมค
ติเราเป็นเป็นตัวเริ่มต้นฮะของเรา
เอางี้เวลาหมดลงอีกแล้ว

ไม่เป็นไรดูย้อนหลังก็ได้นะสนุกสนานมากเลยนะคะ

ไปร่วมเล่นเกมไปร่วมสนุกแจกของรางวัลเพียบ
นี่แต่นนนะคะยังอยู่กับพวกเราต่อในวันพรุ่งนี้

วันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้ที่นี่เวลาเดิมเลย
กับรายการแม่บ้านประจันบาน
ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป